เราไปดูสายแฟชั่นกันบ้างดีกว่านะคะ
ไปดูดีกว่าห้างดังริมแม่น้ำเจ้าพญา
เมื่อวานนี้เขามีงานใหญ่จัดเต็มมากเลยนะคะ

อัปเดตนิดนึงค่ะว่ามีใครกันบ้าง

ไม่ใช่อะไรเห็นตัวแล้วคือต้องคว้ามาอัปเดตนิดนึง
เพราะช่วงนี้นอกจากงานรุ่งแล้วความรักมันปังมาก
คือไม่ต้องเก็บอะไรแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่หนุ่มมาสกวนแล้วนะแต่ว่าเป็นนุ่มแสนอบอุ่นค่ะ
พี่บอยเนี่ยขาเมาส์นะคะเรื่องทริปเกาหลีที่เพิ่งกลับมาหมาด
บอกว่าทั้งไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานด้วย
งานนั้นเป็นโปรเจกต์หนังของเกาหลี

ส่วนเรื่องไปเที่ยวอันนี้ไฮไลท์เลย
เป็นจังหวะดีที่ได้ไปพร้อมกับแก๊งหวานใจคุณเฟพรปวี
ส่วนใหญ่เป็นผลงานของพี่บอยนี่แหละ

รับนะคะรับหน้าที่เป็นตากล้องค่ะ

ส่วนที่ถูกแซวว่าพูดคุยแชทหวานมาก

ฝ่ายหญิงเรียกฝ่ายชายเรียกคุณบอยว่า

อยากให้เบบี

แฟนกันเขาเรียกอย่างนี้ก็ไม่แปลก เออเขาเรียกกันเบบีแบบนี้

อะเรื่องนี้เจ้าตัวจะตอบว่ายังไง
ช่างภาพรัวเหรอครับไม่ได้ค่าจ้างอะไร
พี่เรียกเบบี อย่าแซวอย่าแซว

แบบมีฟงมีแฟนเขาเป็นแฟนกันเขาก็หวังประมาณนี้แหละ

แฟนแหละแต่เฟย์บอกว่าแชทอะเอาไปคุยกันสองคน

มาต่ออีกหนึ่งสาวค่ะที่ออกงานรับทรัพย์ถี่ยิบเลยในช่วงนี้

ที่คว้าตัวมาถามถึงภาพชุดว่ายน้ำที่ลงล่าสุด
เป็นชุดผ้าแบบว่ายน้ำสีดำมันเซ็กซี่มากเลย

สาวโบบอกว่าดูเหมือนจะไม่ห่วงนะ
แต่เขาอิจฉามากกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เขาอยากลงแบบนี้บ้าง

สาวโบค่ะอยากให้ทุกคนรอดูในไอจีเขา

ไม่ห่วงอิจฉาว่าแบบได้สิ
เขาจะลงบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีแล้ว
เขาก็แบบมีรูปของเขาแหละแต่ยังไม่ลง

ดีจนพี่ต้องแบบว้าว
ดีจนพี่ต้องแบบว้าวอะว้าวอะ
ไม่ห่วงค่ะมีแฟนหุ่นดีก็แฮปปี้

ปิดท้ายกันที่พี่สาวสุดแซ่บของเรากันหน่อยคริส
หอวังเจอทีไรก็แซ่บเซ็กซี่เสมอ
คุณดูสิคะสวยขนาดนี้อดอัปเดตเรื่องหัวใจไม่ได้
ตอนนี้มีใครมาขายขนมจีบพี่คริสต์บ้างหรือยัง
คริสก็ยืนยันนะคะว่าแฮปปี้มากกับชีวิตสาวโสด
น้องสาวก็มีเหงาบ้างแต่ก็มีเพื่อนมีอะไรทำแก้เหงา
ส่วนมีหนุ่มเข้ามาคุยไหมก็มีแหละ
แต่ยังไม่มีใครที่แบบเออเข้าวินมาวิน
แล้วก็ฝากไปถึงหนุ่มด้วยนะคะบอกว่า
รุ่นนี้ถ้าจะจีบไม่ต้องมาโยนหินถามทางแล้วนะ

ไปฟังคริสค่ะ
มีเหงาบ้างแต่ว่าเหงาแต่ไม่ได้ทุกข์อะค่ะ อะเชิญเข้าวัดพร้อมกันเลย
เชิญเข้าวัดพร้อมกันเลยทุกคน
นี้ถ้าเกิดว่าแบบมาแค่โยนหินถามทางค่ะ

ถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่คือจีบแล้วใช่ป่ะอย่างนี้ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนเขาอยากให้คนที่มาชอบเรา

เลยไม่มีใครแบบว่าที่เราจะนับว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่าค่ะ

ต้องให้คิดหลายขั้นตอนปลาแบบอุกาบาทมาเลย